คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
สักประมาณสามทุ่มค่ะตำรวจสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีบ้านหลังหนึ่งค่ะ
ถูกคนร้ายเป็นชายชะกันห้าถึงหกคนเลยบุกเข้าไปที่บ้าน
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายคนที่อยู่ในบ้าน
ทำลายข้าวของบ้านก็พังประตงประตูหน้าต่างแตก
รถที่จอดอยู่ก็พังเสียหายนะคะคนที่อยู่ในบ้าน
สองสามีภรรยาถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
คนที่บาดเจ็บชื่อว่านายสมพงศ์วงวันอายุห้าสิบหกปีนะคะ
และนางสาวอนงพุทธแสงอายุห้าสิบปีเนี่ยค่ะสองคนนี้
แล้วก็ในจุดเกิดเหตุที่บ้านหลังนี้นะคะ
ยังเจอไม้เบสบอลของคนร้ายตกอยู่ด้วยตามตัวตามหัวตามหน้าเหมือนกับถูกฟาดถูกตีอะ
เนี่ยรถเขาที่จอดอยู่ก็ถูกทุบแบบเนี้ยค่ะ ตัวนายสมพงษ์คนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุเขาขับรถจะเข้าบ้านมีรถคันหนึ่งขวางทางเข้าบ้านอยู่
เขาก็เปิดไฟสูงกระพริบไฟใส่ปรากฏว่ารถคันนี้ไม่พอใจลงมาด่าเขา
เขาก็นึกว่าจบเรื่องแล้วขับรถเข้าบ้านพอเข้าบ้านได้สักพักหนึ่ง
รถคันนี้ทีนี้มากันหลายคนเลยผู้ชายห้าหกคนมารุมทำร้ายเขาถึงบ้านนะคะ
ตำรวจสพแสนศุกร์เข้าไปตรวจสอบนะคะอย่างที่บอกว่าข้าวของมันพังเสียหายขนาดนี้ค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะคุณสุชาดาคงสิริ
ไปคุยกับนายเพชรน้อยจินดาคนงานก่อสร้างซึ่งเป็นลูกน้องของนายสมพงศ์
คนที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ เขาก็บอกว่าไม่รู้จักคนก่อเหตุเลยนะ
แต่ขับรถผ่านหน้าบ้านของชายคนนั้นเป็นประจำเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ
ชายคนร้ายไม่พอใจนายสมพงศ์ที่เปิดไฟสูงกระพริบไฟสูงใส่
แค่นี้ก็ยกพวกมาทำร้ายเขาจนเจ็บหนักขนาดนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
เมื่อประมาณเกือบเกือบสองทุ่มเมื่อคืนนะคะ
นายสมพงศ์ขับรถเอาอุปกรณ์ก่อสร้างไปคืนเพื่อน
จากนั้นก็ขับรถออกมาแต่ไปเจอรถกระบะแข็บอะค่ะ
จอดขวางทางอยู่เขาก็เลยเปิดไฟสูงกระพริบไฟใส่เพื่อขอทาง
รถคันนั้นก็ถอยออกไปจนถึงประมาณกลางซอยแต่ปรากฏว่าคนขับกับภรรยาเขาลงมาจากรถ
แล้วก็มาต่อว่าเพราะไม่พอใจที่นายสมพงศ์เปิดไฟสูงใส่
หลังจากนั้นเนี่ยชายคนนั้นก็ขับรถถอยหลังต่อไปจนเกือบถึงปากซอยนะคะ
แล้วจอดรถแล้วลงมาต่อว่าอีกรอบนึงอะสองรอบนะคะ
คราวนี้นายสมพงศ์บอกว่าไม่ไหวลงจากรถมาด้วยด่าสวนกลับไปบ้าง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเข้าไปในบ้านเอาไม้เบสบอลออกมา
ง้างไม้เบสบอลจะตีแต่นายสมพงศ์ก็เอามือป้องไว้
ลูกน้องนายสมพงศ์ก็เข้าไปล็อกตัวผู้ชายคนนั้น
ภรรยาก็ขอร้องว่าอย่ามีเรื่องกันเลยทุกคนก็เลยแยกย้ายกันไป
ก็นึกว่ามันจะจบแค่ตรงนี้ค่ะ นายสมพงศ์ขับรถกลับบ้าน
แต่สักพักหนึ่งมีรถเก่งตามมามีมอเตอร์ไซค์ตามมา
มาถึงบ้านนะคะปรากฏว่าก็เป็นผู้ชายที่ทะเลาะกันเมื่อกี้
เรื่องเปิดไฟสูงใส่อะคราวนี้มากับพวกห้าหกคนเลยอะค่ะ
มีอาวุธทั้งมีดทั้งไม้เบสบอลบุกเข้าไปตี
นายสมพงศ์กับภรรยาถึงในบ้านนะคะแล้วในบ้านมีเด็กอยู่ด้วยนะ
แล้วก็ทุบทำลายรถทำลายข้าวของที่บ้านเขาจนเสียหายอะเนี่ย
หลังจากนั้นก็หลบหนีกันไปอะค่ะ
ถอยมาถึงกลางซอยปุ๊บ เขาก็เปิดประตูมาทั้งสองคนเมีย
ลงมาด่าชี้หน้าด่าเลยเออทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลย
โห ทัด โคตรพ่อโคตรแม่หมดเลยชี้หน้าด่าเลย
พวกผมยังงงอยู่ในรถมันด่าเสร็จมันก็ขึ้นรถอีก
ขึ้นรถไปมันยังถอยไม่สุดถอยมันก็ขึ้นรถไปมันก็ถอย
ถอยยังไม่ยังไม่ถึงออกปากซอยมันก็จอดรถ
เปิดประตูลงไปทั้งสองเมียด่าอีกลงมาด่าชี้หน้าด่าหน้ารถเลย
ลูกพี่ผมก็ลงไป ลงไปลูกพี่ผมก็ด่าส่วนคำ
มันก็ยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่งจะด่าทั้งผัวทั้งเมียเลย
มันหาว่าลูกพี่ผมเนี่ยเปิด เปิดไฟสูงเนี่ยแทงตามัน
ไม้ลูกฟุตบอลเนี่ยที่ทุบเล็กทุบรถ วิ่งไป
ล็อกคอเสร็จ ลูกน้องอยู่ในรถเขาก็ลงลุม
ไม่รุมตีอะเขาลุมไปจับล็อกไว้อ่า
แต่วิธีเมียเขาขอคนที่ว่าก่อเหตุเมียกำลังท้องอยู่
แต่ก็มีลงมากระทบกระทั่งกันก่อนด้วยนะฮะ
ก่อนจะมาเกิดเหตุที่ตรงจุดหน้าบ้านนะครับ
มีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ในช่วงเวลานั้น
เนื่องจากกลุ่มผู้ก่อเหตุมากันหลายคนและมีอาวุธครบมือ
ยืนยันว่าปกติแล้วสองสามีภรรยาที่บาดเจ็บเป็นคนดีไม่เคยทะเลาะกับใคร
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุคาดว่าเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
ส่วนคนเจ็บนะครับนายสมพงศ์ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นายสมพงศ์ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะมีเรื่องเพียงแค่ต้องการขอทาง
ส่วนตัวไม่คิดว่าชายคนนั้นจะพาพวกกลับมารุมทำร้าย จนถึงขั้นเขาต้องบาดเจ็บสาหัส
บวมช้ำทั้งใบหน้ากระดูกแก้มกับกามร้าวตอนนี้กินได้แต่อาหารเหลว
ขณะที่ภรรยาคือนางสาวอนงที่ก็ถูกทำร้ายด้วย เล่าทั้งน้ำตาคลอเลยนะครับ
บอกว่าหลังสามีกลับจากทำงานขณะนั้นนั่งเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน
ครบมือเข้ามารุมทำร้ายสามีมาเตะมาต่อยจนใบหน้าสามีเต็มไปด้วยเลือด แล้วก็มาทุบตีข้าวของภายในบ้านจนพังเสียหาย
ไม่ใช่แค่รถเท่านั้นนะครับแล้วก็คว่างขวดเข้าไปในบ้านที่มีเด็กอยู่หลายคน
โชคดีที่พาเด็กหนีออกมาได้ทันส่วนตัวเองก็พยายามเข้าไปช่วยสามี
ก็เลยโดนเตะไปด้วยแล้วก็ถูกเศษแก้วบาดที่เท้า
ก็นั่งเลี้ยงหลานกำลังป้อนขนมหลานอยู่นั่งเลี้ยงหลานอยู่ก็ ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องเนาะ
สักพักก็เห็นรถเก๋งมากับมอไซค์ ป้าก็ไม่ได้เอกใจว่าเขามีเรื่องทะเลาะกันหรอกเนอะ
ป้าก็นั่งเฉยอยู่ เห็นเขามากอดคอกันกับแฟนป้าน่ะเห็นแฟนป้ากอดคอเขาอยู่แล้วเขานึกว่าเพื่อนเขา
สักพักมันไม่ใช่แล้วทีเนี้ยลูก ตุบตับตุบตับตุบตับกันแล้วทีเนี้ยวิ่งกันกระจากกระจายแล้วทีเนี้ย
ทีนี้ก็เขาก็ตีแล้วเขาก็ด่าด้วยเนอะเขาก็ตะโกนด่าทั้งตีทั้งด่าเนอะ
ป้าก็ตกใจป้าก็วิ่งออกมาดูสักพักก็เห็นแฟนป้ากองอยู่พื้นแล้ว เลือดเนี่ยเต็มหน้าแล้ว
ป้าก็ตกใจป้าก็ทำอะไรไม่ถูกจะทำยังไงเนี่ยสักพักมันก็วิ่งเข้าบ้านป้ามา
ไล่ตีหลานหลานไปช่วยลุงเนอะคนเป็นหลานอะมันเห็นลุงถูกทำร้ายใช่ไหม
มันก็ไปช่วยมันก็โดนไล่ตีมันก็วิ่งเข้าห้องทำร้ายแฟนป้ายังไม่พอ
ทุบข้าวทุบของรถมอไซค์รถกระบะเละหมดเลยลูก ดูไม่ได้เลย
ทีนี้ค่ะทางตำรวจสพแสนศุกร์บอกว่ารู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็เป็นคนแถวนี้จริงเป็นคนในพื้นที่จริงก็คือบ้านอยู่ในซอยเดียวกันค่ะ
บ้านห่างกันแค่ร้อยเมตรค่ะโอ้โหเนี่ยรู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกนะคะ
เพื่อที่จะต้องสอบปากคำแล้วก็มาแจ้งข้อหากันต่อไปนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ

แล้วทีนี้เราจะทำยังไงท่านผู้ชมบอกลองบอกหน่อย
ถ้าไปเจอรถที่มันขวางแล้วเราไปไม่ได้ บีบแตรก็ไม่ได้

นั่งยิ้มอยู่ในรถค่ะ นั่งรอ รอใช่ไหม